ในการรักษาพยาบาลของเขาไปฉีดวัคซีนต่าง
เขาบอกว่าตอนนี้มันก็ยอดก็จะประมาณสองหมื่นหน่อยนะฮะ
ไม่เกินสองหมื่นห้าตรงนี้ ทางบ้านเราเนี่ย
เราจะ จ่ายชดใช้เยียวยาให้เขาให้กับเขาจนหมดใช่ไหมครับ
ผมว่าตรงนี้วันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า
คุณอุ๋ยฮะวันนั้นเนี่ยน้องบอกผมว่าค่าใช้จ่ายหมื่นนึงครับพี่
นั่นเองครับหมื่นกว่าหรือหมื่นนึงอะไรประมาณนั้นเท่าที่ผมจำได้นะ
แต่อันนั้นมันเป็นวันแรกเขาบอกเขาไปวันแรก
แล้วมันต้องไปฉีดวัคซีนต่อเนื่องอีกหลายเข็ม
ก็ไม่เป็นไรคือคือหมายตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก
คือยังไงพี่ก็ต้องรับผิดชอบแทนอยู่แล้วล่ะ
ก็เห็นใจเขานะครับเพราะว่าเขาหนึ่งเขาเป็นผู้เสียหาย
เอาละครับ เขาก็ได้รับความเดือดร้อนต่างเนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลหรอก
เดี๋ยวมาคุยกันกันแล้วกัน อ่าได้ครับทีนี้เขาบอกว่า

ที่สอนอบึงกลุ่มเขาไปเจอกับคุณทันแล้วล่ะ
เป็นพ่อบ้านของพี่ฮะแล้วก็คุณทันก็ชดใช้มาให้ก่อนละสามพันบาท
แต่ที่เหลือเนี่ยเขาบอกเขายังไม่มีเดี๋ยวเขาจะลองไปคุยกับทางเจ้าของบ้านก่อน
ใช่ไหมอ่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่า
เป็นไปได้ไหมว่าให้ทางพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ส่วนจะผ่อนใช้จะอะไรยังไงเดือนเท่าไหร่
คุณทันที่เป็นพ่อบ้านก็ไปใช้กับตัวพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านกันเองอย่างนี้
ก็ไปคุยกันในบ้านเองอย่างนี้มันพอจะไหวไหมครับพี่
หรือว่าหรือว่าพี่จะยังไงดีฮะ
ไม่ได้ขัดข้องว่าจะให้ไปก่อนหรืออะไรยังไง
คือยังไงในเบื้องต้นเนี่ยก็คือผู้เสียหายเขาควรจะได้รับการการดูแลอย่างดีนะครับได้รับความเข้าใจ

จริงน้องก็ไม่ได้คุยกับพี่เลยนะฮะ
คือถ้าน้องคุยกับพี่แต่ต้นเนี่ยก็คงจะไม่ไม่ยืดยาวอย่างนี้คือ
คือพี่ก็เข้าใจว่าคุยกับกับเจ้าทันรู้เรื่องนะฮะทันเองเขา
คือเขาก็อาจจะอาจจะพูดจาไม่คล่องแคล่วหรือไม่เข้าใจก็ไม่แน่ใจนะ

แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็เคยคุยกับเขาว่า
ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเนี่ยพี่ช่วยไปเท่านี้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาอาจจะกังวลตอนนั้นว่าเขาจ่ายเงินไปเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็อาจจะกังวลก็บอกพี่ไม่ได้ครับพี่ผมจ่ายไปหมื่นนึงแล้วอะไรตอนนั้นนะฮะตอนนั้น ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยพี่คิดว่าเดี๋ยวมาคุยกัน
หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเวลาคุยกันอะไรต่างเนี่ย
ค่าเสียหายยังไงก็เดี๋ยวว่ามานะครับก็คงไม่ไม่ไม่
คือตั้งใจจะไม่ให้ไม่ให้น้องเขาเสียหายมากกว่านี้อยู่แล้ว
ครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวทางพี่ในฐานะเจ้าของบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวชดใช้ให้หมดก่อนแล้ว
ทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไปไปดำเนินการกับทางพ่อบ้านกันเอง

จริงพ่อบ้านก็คือญาตินั่นแหละฮะ
ที่เขาดูแลบ้านก็เขาดูแลพ่อแม่ด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง ครับ
ดูแลทั้งบ้านดูแลทุกอย่างนะครับ อ่าได้พี่
พี่รอผมแป๊บเดียวนะครับผมหัวเนี่ยแป๊บเดียว

อ่าแล้วเดี๋ยวหาวันนัดแล้วไปเจอกันแล้วก็คุยกันอีกทีนึงนะยังไงเดี๋ยวประสานกัน

เขามีเบอร์ผมใช่ไหมฮะ พี่พี่มีคุณคุณทันพ่อบ้านพี่มีเบอร์ของคุณเหน่งอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงลองประสานกันนะครับ
น่าจะมีรู้รู้สึกว่าอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่า คุณเน่งชื่อน้องเน่งคุณเน่งใช่ไหม

น้องเหน่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เบอร์ทางทาง
เดี๋ยวผมประสานให้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งต่อให้กับให้พี่อีกทีนึงเดี๋ยวผมประสานให้
ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวยังไงก็ดูเดี๋ยวดูแลกันครับ

โอเคได้ฟังท่านรองประหลัดพูดแล้วรู้สึกดีใจนะครับ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของสุนัขเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยไปไปว่ากันในบ้านดีกว่า นะครับ ครับ อ่าครับ
ขอบคุณมากฮะท่านท่านรองประหลัดครับขอบพระคุณมากมากฮะที่จะได้คุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับ พบด้วย
ครับครับท่านรองประหลัดครับ ครับขอบคุณมากครับครับ

ถือว่าอย่างนี้ก็โอเคเนอะถ้าถ้าอย่าง
พอมาได้ออกรายการแล้วรู้สึกโล่งอกเลยไหม ใช่ใช่
ใช่ครับถ้าถ้าถ้าไม่งั้น มันจะไม่ใช่แบบนี้ครับ
เอาละยังไงก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อก็คงจะได้คุยกันด้วยความเรียบร้อย

บางทีพ่อบ้านอาจจะไม่กล้าไปพูดไปสื่อสารถ้า

เอาละครับเข้าใจกันทุกฝ่ายแล้ว วัน โอเค
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี